ในวันพรุ่งนี้นะครับสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
พิจารณานำไปประกอบการทำประชามติ

ขณะที่รองนายกรัฐมนตรียืนยันครับว่า
เครืองามรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่าในสัปดาห์หน้าครับ
จะประชุมร่วมกับคณะกรรมการร่างรัฐมนูล

คณะกรรมการกฤษฎีกากระทรวงมหาดไทย

เพื่อหารือเรื่องกระบวนการทำประชามติ
โดยจะมีความชัดเจนมากขึ้นว่าจะใช้งบประมาณเท่าใด
โดยยืนยันว่าการเลือกตั้งจะไม่เลื่อนไปจนถึงปี สองพันห้าร้อย

เพราะนายกรัฐมนตรีย้ำแล้วว่าจะต้องมีการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เอาหลายๆฉบับมาให้ประชาชนเป็นตัวเลือกที่สองในการถามประชามติ ผมก็เคยอธิบายไปแล้วว่าในในแง่หนึ่งมันคงทำอย่างนั้นยาก เมื่อเราจะรณรงค์ให้ลงประชามติ
นี้แล้วก็มีสินค้าสี่ตัวมาแข่งเปิดกันเนี่ย
ก็ต้องทำความเข้าใจกันทั้งสี่ฉบับกับประชาชนเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องง่ายประชาชนก็จะสับสนหมด
ที่กูได้ยินเมื่อเช้าเนี่ยมันฉบับไหนวะเนี่ย
ฉบับเดียวยังฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องอยู่แล้วเนี่ย
มันจะมากันสี่ฉบับทำคู่มือสรุปกันสี่เล่ม
คงจะส่งเข้าประกวดพร้อมกันหมดไม่ได้
ขณะที่นายสมชัยศรีสุธิยากรกรรมการการเลือกตั้ง
หรือว่ากรกตนะครับระบุถึงวงเงินงบประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท
เพื่อจัดทำประชามติที่นายวิศนุระบุว่า

ว่ากรกตก็ได้พิจารณาอย่างรอบครอบ
แล้วก็มีการปรับลดงบประมาณลงแล้ว
จากเดิมที่ตั้งไว้ที่ สี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาท
ส่วนกรณีพักเพื่อไทยออกแถลงการเรียกร้อง
ลงประชามติคว่ำร่างรัฐมนูล

เพราะว่าเป็นการแสดงความเห็นที่มีเหตุผล
ไม่เห็นด้วยกับเนื้อหาของร่างรัฐมนูล

จะประชุมเพื่อพิจารณาประเด็นคำถามหรือความเห็นของสป
ทที่จะเสนอต่อสนชเพื่อประกอบการพิจารณา

จัดออกเสียงประชามติเพิ่มเติม

คำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ
เป็นคำถามที่ไม่มีในร่างรัฐมนูล
เพื่อเป็นทางออกของการแก้ปัญหาประเทศ
ล่าสุดก็มีสมาชิกเสนอคำถามเข้ามาแล้ว

คือยัตติของพลเอกเลิศรัฐรัตนวานิส
เสนอให้หลังรัฐมนูลประกาศใช้
และมีรัฐบาลใหม่ให้มีคณะกรรมการปรองดองแห่งชาติ
ส่วนยัตติที่สองนายวัญชัยสอนสิริ
เสนอให้รัฐสภาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ในช่วงระยะเปลี่ยนผ่าน ห้า ปีครับ